อาจารย์เนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านขายของชำด้วย
ตั้งเอาไว้หน้าร้านขายของชามข้ามถนนไปแป๊บเดียว

ปรากฏว่าคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้สิ
นี่ฮะมาแล้ว มีคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มา

โน้ตบุ๊กมันมีข้อมูลสำคัญอยู่
งานวิจัยเอ่ยเอกสารเตรียมสอน
ข้อมูลการเรียนการสอนอาจารย์บอกว่าสำคัญมาก
แต่อาจารย์บอกว่าก็ยอมรับนะ

เพราะว่าที่นี่มันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยผู้ชายเขาสวมแจ็คเก็ต

ลงมาที่หน้าร้านแล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
หยิบเป้สีดำแล้วก็คว้ากระเป๋า
ขึ้นมอเตอร์ไซค์นี่ไปแล้วค่ะ ครับ
เจ้าของกระเป๋าก็คืออาจารย์วีรชัยแผ่นอุไรอายุ สี่สิบสี่ ปี
ก็เล่าให้ฟังว่าร้านนี้ก็เป็นร้านของอาจารย์
เปิดร้านขายของชำอยู่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
แล้วมันเกิดกลางวันแสกคุณผู้ชมเที่ยงเมื่อวานนี้เอง
ตอนนั้นอาจารย์เปิดร้านแล้วนะ
จังหวะนั้นเอาพวกเป้โน้ตบุ๊กอะไรตั้งหน้าร้าน
แล้วอาจารย์จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้าม
ก็เลยเดินข้ามไปนิดเดียวจะไปเอาของเพิ่มเติมในรถ
ทีนี้ค่ะหันมาอีกทีนึงเนี่ยอ้าวไปหมดเลย
ทั้งกระเป๋าเป้ที่มีโน้ตบุ๊กอยู่แล้วโน้ตบุ๊กใหม่ด้วยนะ
ซื้อมาได้เดือนหนึ่งสองหมื่นหกอะ
แล้วในนั้นก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการเตรียมการสอน
งานวิจัยต่างไปค่ะหายไปค่ะ
รวมถึงเงินสดอีกหกพันบาทมือถืออีกเครื่องหนึ่ง
อาจารย์บอกว่าเห็นนะเห็นผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
ก็ยังคิดอยู่เลยว่าเออก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตดำแดง

แป๊บเดียวไม่คิดค่ะว่าทรัพย์สินก็หายไปหมดเลยเหมือนกันนะคะ

ไม่ได้ระวังตัวด้วย เผลอนิดนึงก็คือวางของไว้
แต่ว่าหันหลังมาก็จะไปทำงานไงฮะ
ก็เลยไม่ได้สนใจเพราะว่ามีพี่อีกคนนึง
ซึ่งจะมาเปิดร้านเนี่ยเขาอยู่ด้านในร้าน
ก็เลยไม่คิดว่าจะโดน

อาจารย์บอกว่าหลังจากนี้คือ
ก็ไปแจ้งความไว้แล้วกับตำรวจสพยมหาวิทยาลัยขอนแก่น
สิ่งที่ต้องการคืออยากได้โน้ตบุ๊ก
มันมีข้อมูลการเรียนการสอนงานวิจัย
แล้วตอนนี้ตำรวจก็ต้องไปหาเบาะแสค่ะ
เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านแล้วไง
แต่หลังจากนี้คนร้ายมันไปที่ไหนต่อ
ต้องไปแกะรอยต่อแล้วก็จับกลุ่มตัวคนร้าย

ต้องระมัดระวังทรัพย์สินของเราด้วยนะครับ